พาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะคืออ่านแล้วต้องบอกว่าโอ้โหสภาพจริงสองคนแต่ละคนสภาพดูไม่จืดเลย
คนนึงหนีตำรวจลงน้ำเอาโครนเอาอะไรมาป้ายดำเลอะไปหมดเลยแต่เอาคนนี้ก่อน
คนนี้หนักกว่า ตำรวจไปเจอนั่งแก้ผ้าเสพยาบ้าในห้องน้ำค่ะ ทำไมฮะ อ่า
เสร็จปุ๊บตำรวจบอกผมขอจับกลุ่มคุณแล้วนะเขาบอกเดี๋ยวก่อนคุณตำรวจ
ผมขอทำอย่างหนึ่งได้ไหมแล้วค่อยจับ ไปดูเลยค่ะเขาขออะไร
ขึ้นมา เอายาขึ้นมา ยาขึ้นมาก่อน ตอนลุก

หัน ลุก ลุกขึ้นเดี๋ยวฉี่ไปหนึ่งอยู่ ผมลากก็ดู เอายาขึ้นมา เอายาขึ้นมาก่อน ขึ้นมา ยกไปเลย เออโจกเอายาขึ้นมาก่อน ล่างไม่จะล่างครับว่ากันนะ บ่
ลุกขึ้นก่อน เอาเดี๋ยวไปดูความล่างไปนึง.

ส่วนอีกอันหนึ่งมหาสารคามค่ะไปดูหน่อย
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม

นั่งเสพยาบ้าแก้ผ้าอยู่ในห้องน้ำ
เขาบอกว่าพอมาถึงเนี่ย

ลงไม่ได้
ปีนห้องน้ำดูตำรวจปีนห้องน้ำดู
คือมีคนร้องเรียนตำรวจมาว่านายประกายเพชร
ชอบเอายาบ้าไปให้กลุ่มแรงงานก่อสร้างบ้านเสพ

เห็นคาตาเลยว่าอ้อเข้าห้องน้ำแต่เสพยาบ้าไปด้วย
ทันทีที่พอเงยหน้าเห็นเจ้าหน้าที่
เขาก็โยนยาบ้าทิ้งลงโถสะโครก

พอไปถึงเนี่ยเจอไฟแชค

จังหวะนี้เขาจะล้างทิ้งจะทำลายหลักฐาน

ยาบ้าที่เจอเนี่ยสามสิบเอ็ดเมตรพี่อุ๋ย

มีข้อมูลแชทในโทรศัพท์ซื้อขายยาบ้าด้วย
ตรวจปัสสาวะไปไม่ต้องสืบม่วงแน่นอนนะคะ
เขาบอกเขาซื้อยาบ้ามาจากเพื่อนที่อยู่กรุงเทพสี่สิบเมตรราคาหนึ่งพันบาท
แบ่งให้คนงานเสพไปละเก้าเม็ดเลยเหลือสามสิบเอ็ดเมตร

เพิ่งปลดประจำการทหารเกณฑ์มาได้หกเดือนค่ะ
ตรวจปัสสาวะคนงานเลยที่เขาอ้างอิงไปถึงอะ

ก็นำส่งศูนย์บำบัดยาเสพติดอำเภอบรบือ
ส่วนนายประกายเพชรคนนี้เข้าคุกนะคะ
ถูกคุมตัวพร้อมของกลางก็คือยาบ้าส่งพนักงานสอบสวนสพกัมภีร์
ที่ตราดเอเย่นค้ายาบ้าอีกคนนึงค่ะ

อันนี้สภาพที่เห็นนี่คือหมดแรงแล้วนะพี่อุ๋ย

คือวิ่งหนีลงคลองเสร็จปุ๊บไหวเอาไหวเอากะว่าจะหนีกะว่าจะหนี มันหมดแรงมันไม่ไหวแล้วทำยังไงดี
ควักโครนในคลองเนี่ยป้ายตัวป้ายเข้าไป

สุดท้ายตำรวจจำได้นะคะนายสุภาชัยหรือในต้นค่ะ
นั่งแก้ผ้าอีกแล้วพี่อุ๋ยเป็นอะไรเสพยาบ้าต้องแก้ผ้าทุกคนเลยเหรอ
หมดแรงอยู่ป่าชายเลนใกล้วัดวรดิฐารามที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
ตำรวจก็จะลากตัวไปดำเนินคดีที่โรงพักให้ได้แต่เจ้าตัวบอก
คุณตำรวจขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงได้ไหม ขออะไรอีกอะขอแป๊บอีกแล้ว
ขอพักก่อนผมเหนื่อยมาก ผมไม่มีแรงแม้แต่จะลุกแล้วเพราะว่ายน้ำหนีตายกันมา อ๋อเหนื่อย
คือสพเมืองตราดเขาก็ มีการสืบสวนมานะคะว่าเนี่ยนายสุภชัยคนนี้ ร่วมกับนายสิทธิชัยเจริญโพธิ
มีพฤติการลักลอบขายยาเสพติดในพื้นที่ก็เลยจะล่อซื้อค่ะ
ส่งสายไปล่อซื้อไอซ์แปดร้อยบาท ศูนย์จุดสามหนึ่งหก กรัม
พอถึงเวลานายสุภาชัยขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยเอาไอซ์มาส่งหน้าสถานศึกษาด้วยนะ
ที่ถนนท่าเรือจ้าง ตำรวจก็รอจนซื้อขายเสร็จ
แลกของกันเสร็จปุ๊บสะกดรอยตามไปจนถึงห้องเช่าที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด
ซึ่งเป็นห้องเช่าของนายสิทธิชัยนะคะ พอตำรวจจะบุกเข้าไปจับตัวนายสุภชัยเนี่ย
ไว้ตัวทันทิ้งมอเตอร์ไซค์กระโดดลงคลองแล้วไหว้เลยค่ะ
จำเอาจำเอาไหว้หนีเลยเจ้าหน้าที่อ่าไม่โดดนะคะ
ครับลงเรือแจวของชาวบ้านบอกขอยืมเรือหน่อยนะแล้วแจวไล่ค่ะ
เอาพี่อุ๋ยว่าลงเรือแจวแจวเรือไล่กับว่ายน้ำหนีอันไหนทัน
แหม่ว่ายน้ำก็ต้องเหนื่อยกว่าอยู่แล้ว
สุดท้ายเนี่ยพอพายเรือไปดูใกล้ใกล้เห็นนั่งหมดแรงตอนแรกตำรวจหันไปเอ๊ะทำไมมันมีโครนดำแต่เคลื่อนไหวได้
อืมพอเข้าไปดูใกล้ใกล้อ๋อ สุภาชัยเอาโครนทาตัวจนดำเมี่ยม
กะว่าจะพรางตัวตำรวจบอกอะพอเถอะไปล้างเนื้อล้างตัวซะ
แล้วขึ้นขึ้นฝั่งกัน ก็เลยเป็นสภาพนั้นนะคะ
พอพาไปค้นห้องพักก็เจอทั้งอุปกรณ์เสพยาเจอถุงพลาสติกแบ่งขาย
เจอปืนแบล็งกันหนึ่งกระบอกด้วยนายสิทธิชัยเนี่ย
หนีรอดไปได้แต่ไม่เป็นไรตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวนะคะ
แต่ละคนสภาพไม่ได้จริงนะ